ไปดูบรรยากาศส้มทั้งจังหวัดที่ภูเก็ตกันบ้างครับ
เพราะว่าวันนี้นายพิธาลิ้มเจริญรัฐนะครับ
หัวหน้าพักเก้าไกลลงไปขอบคุณชาวภูเก็ตนะครับ
หลังจากชนะกวาดทั้งจังหวัดมาครับ
ไปดูบรรยากาศที่โอ้โหส้ม

นี่คือบรรยากาศที่หน้าสนามฟุตบอลนะครับ

มีทุกเพศทุกวัยวัยรุ่นวัยทำงาน
ประชาชนชาวอำเภอกระทู้แต่งกายด้วยชุดสีส้ม
ไม่เสื้อก็หมวกไม่หมวกก็พัดไม่พัดก็ลูกโป่งครับคุณผู้ชม
นายพิธามาถึงเสียงกรี๊ดดังกระหึ่มทั้งสนามฟุตบอลครับ
ส่วนนายพิธาก็นะครับอุ้มเด็กที่มากับผู้ปกครอง
แล้วก็เดินไปที่สนามฟุตบอลไปพบปะชาวด้อมส้มด้วยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวรถเดี๋ยวพี่นักข่าวก็ยืนครับ หัวคะแนนธรรมชาติทั้งหลาย ปลอดภัยแล้ว
นายพิธาได้ขึ้นกล่าวขอบคุณนะครับพี่น้องชาวภูเก็ตที่เลือกพรรคก้าวไกล
จนได้รับชัยชนะแบบยกจังหวัดทั้งสามเขต
ซึ่งเคยขับเคลื่อนเรื่องของสุราเก้าหน้านะครับ
แล้วก็นายพิธาบอกว่าภูเก็ตเนี่ยไม่เคยทำให้ผิดหวัง

แล้วบอกว่าเป้าหมายเร่งด่วนคือการนำภูเก็ตไข่มุกอันดามันเป็นไข่มุกของโลกให้เร็วที่สุดครับ
ต่อที่โรงแรมดีวาน่าภูเก็ตเพื่อไปคุยกับภาคธุรกิจภาคการท่องเที่ยวนะครับ
แล้วก็เดี๋ยวจะมีปลาใสขอบคุณประชาชนที่ตลาดนัดนะครับอีกเวลาห้าโมงเย็น
นอกจากนี้นะครับในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนครับนายพิธาเนี่ยยังมีกำหนดเดินทางขอบคุณประชาชนที่ลำปางลำพูน
แล้วก็สิบห้ามิถุนายนวันถัดไปไปไหนไปขอบคุณที่เชียงใหม่ครับ